เปลี่ยนจากงองูมาเป็นปอปูบ้าง
ปอปูบ้างนะคะฝนตกเหมือนกัน

ขออภัยค่ะ ปู ปูสองแควเขาก็ออกมาให้ นักท่องเที่ยวได้ยนต์โฉมนะคะปู อ่าฮะ ครับ

อันนี้ตัวเมียครับ
หรือสีดำ ใต้ขอบตาเป็นสีขาวแล้วก็ตามก้านมันก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับเหมือนกันหมด ตามข้อจะต้องเป็นสีแดง นี่ฮะขอบตา
คุณผู้ชมดูไว้นะครับ เพราะว่าปูนี้คือปูสองแควที่หาได้ยากที่สุดชนิดหนึ่งของโลก
มีอยู่ที่เดียว เกือบจะเป็นที่เดียวที่ค้นหาพบในประเทศไทยนะคะ
อยู่ที่อุทยานแห่งชาติแก่งเจ็ดแควร์จังหวัดพิษณุโลก แห่งเดียวเท่านั้น

ไม่กี่ปีที่ผ่านมา ห้า ปีที่ผ่านมานะคะ
สำหรับการค้นพบสัตว์นี่ถือว่า เป็นระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น
สีของเขามีลักษณะเด่นก็คือมีสีฟ้า สีเหลือง สีส้ม สีเทา สีดำสนิท
บริเวณข้อเมื่อกี้เห็นไปแล้วมีสีแดงด้วยนะคะ
สำหรับช่วงนี้ค่ะหลังจากที่ป่าได้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งนะคะ
ที่อุทยานแห่งชาติแก่งเจ็ดแควร์ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ
ก็ทำให้เขาออกมาวางไข่แล้วก็ผสมพันธุ์วางไข่
ตอนนี้ได้ลูกปูสองแควร์เรียบร้อยแล้ว
พอวางไข่เรียบร้อยแล้วเขาก็จะออกมาด้านนอกนะคะ
ออกมาเดินเล่นตามปกติตามสัญชาตญาณของเขานะคะ
ตามลำห้วยต่างพื้นที่ที่มีน้ำไหล
และปีนี้ก็พบว่าปูสองแควมีประชากรเพิ่มขึ้นกว่าทุกปีที่ผ่านมานะคะ

เพราะว่ามีความสมบูรณ์มากขึ้น
ทั้งนี้นะคะก็มาจากความร่วมมือของชาวบ้าน
แล้วก็เจ้าหน้าที่ของอุทยานในการอนุรักษ์แหล่งที่อยู่ของปูเขานั่นเองนะคะ

ใช่ค่ะห้ามเข้าไปเก็บของป่าเพราะว่าจะเป็นการรบกวน
รวมทั้งบางคนไม่รู้เห็นเป็นปูเก็บไปรับประทานเก็บไปกิน
เพราะบางตัวเขาจะสีดำสีเทาไงก็นึกว่าปูทั่วไป
ก็จะทำให้ประชากรเขาลดลงแต่ว่าปีนี้เพิ่มมากขึ้นค่ะ

สำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจจะไปชมปูสองแควร์

จากนั้นก็จะมีการจัดเจ้าหน้าที่พาเดินเข้าไปชม
เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ไปรบกวนเขา
ซึ่งเป็นช่วงที่ปูออกหากิน
และที่สำคัญช่วงนี้เท่านั้นช่วงฤดูฝนค่ะ

เหมือนเขามีตาด้วยนะคะ นี่เขา นี่
เขาจะมีเส้นใต้ตาสีขาวอยู่ตรงตาแบบนี้เลย
ก็จะทำให้ดูแบ๊วน่ารักก็โชว์กล้ามหน่อยกล้ามใหญ่ๆหน่อย
นะฮะออกมาสไตล์เกาหลีออกมาหน้าฝนแบบนี้
หายากแบบนี้เราเลยพามาให้คุณผู้ชมได้ชมกันก่อนใครนะครับ